ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรักจะพบคนรักนอกสถานที่
หรือออกไปทำงานจิตอาสางานสาธารณประโยชน์
คนมีคู่ช่วงนี้จะรักงานมากกว่าปกติ
ทำให้เหินห่างคนรักและคู่ครองไปบ้าง
ขอให้ทำความเข้าใจกับคู่ครองให้ดี
สุขภาพ ต้องระวังโรคร้ายที่มาจากการมีเพศสัมพันธ์
จะคุกคามจนถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล
ไม่ควรมีกิจกรรมทางเพศกับคนที่ไม่ใช่คู่ครอง
การเงินรายได้ที่มาจากงานนอกเวลา
หรือรายได้จากงานพิเศษที่ทำอยู่
หากต้องทำกันเป็นทีมจะมีเหตุให้แตกคอกัน
เพราะแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว
การงานเป็นช่วงที่ต้องใช้มันสมองสติปัญญาและประสบการณ์
จะมีความสุขจากการทำงาน
มีผู้ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลทางการงาน
กระทำการใดจะสำเร็จง่ายจนน่าแปลกใจ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์